ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่หน่อยเขาบอก

บางทีเขาบอกว่าอุ๊ยอาหารจะแพงหรือเปล่า
แต่อาหารที่เราจะพาไปเนี่ยลบคำคอรหาว่ากระบี่เนี่ยอาหารแพงได้

สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเท่านั้นเอง โอ้ย
จริงคุณไปดูบรรยากาศกันก่อนแล้วกันนะ
บรรยากาศภายในตลาดชุมชนซอยสองถนน ปานุราชนะคะภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
ประชาชนก็มีหลากหลายอาชีพเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารกันนะคะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเปิดขายอาหารพื้นบ้านกันในราคาที่ถูกมาก

ถูกเลยตั้งโต๊ะยาวกันสองฝั่งถนนแบบนี้เป็นระยะทางสามร้อยเมตรนะคะ
ไปถึงนะคะคุณก็จะไปเจอกับอาหารเยอะแยะมากมายมีตั้งแต่อาหารคาวอาหารหวาน
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าบาทไปจนถึงยี่สิบบาท

ใช่แต่ว่าถ้าลูกค้าจะสั่งให้ตักเพิ่มก็ได้นะสามสิบสี่สิบก็ได้เหมือนกันนะคะ
ตามสะดวกเลยอันนี้ส่วนคุณภาพไม่ต้องพูดถึง
เพราะว่ารสชาติเนี่ยเป็นที่ถูกปากถูกใจลูกค้ากลับมาซื้อกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ทุกเย็นนะคะบริเวณตรงนี้จะคึกคักมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาหารเขามีเยอะมีหลากหลายนะคะมีทั้งข้าวกล่องก็มี
ไก่ทอดลูกชิ้นทอดขนมหวานเครื่องดื่มขนมกินเล่น
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเนี่ยคุณดูสิอยากกินอะไรมีหมด
เจ้าของร้านรายหนึ่งเขาก็เปิดเผยบอกว่าขายอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคุณ
ช่วงแรกช่วงปีแรกที่เปิดขายเนี่ยเขาจะทำข้าวกล่องขาย
ราคากล่องละสิบบาทสิบบาทลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษา
กลุ่มคนที่นอนดึกด้วยค่ะ เนื่องจากว่าหลายสิบปีก่อน
บริเวณโดยรอบเขาจะมีสถานบันเทิงเปิดกันเยอะมาก ก็จะมีพวกกลุ่มนักท่องเที่ยวอะ
มาซื้อไปรับประทานกันหลังจากแบบเที่ยวเสร็จเอาเหนื่อยหิวข้าวอะไรอย่างนี้นะ
พอเข้าใจ อ่าต่อมาสินค้ามีการปรับราคาขึ้น คือราคาค่าครองชีพมันสูงขึ้นอะ ครับ
ว่ากันแบบนี้ทางร้านก็เลยปรับราคาขายขึ้นเพิ่มขึ้นสิบบาท
จากข้าวกล่องสิบบาทเป็นกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นก็ยังถูกอยู่
ก็โอเคอยู่นะยี่สิบบาท ถูกต้องลูกค้าก็เลยยังกลับมาใช้บริการมาซื้อกันเหมือนเดิม
เขาบอกอย่างนี้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ช่วยกันไป
เจ้าของร้านเขาว่าแบบนี้ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่งมาจะตั้งแผงกันเนี่ยนะ
ก็จะมาตั้งกันเยอะขึ้นแหละส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนทำงานที่ตกงานในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วย
บางคนแบบตกงานกลับมาบ้านไม่รู้จะทำอะไรมาขายของใช่ไหมคะ
ก็เลือกที่จะลงทุนแบบเปิดแผงอาหารเล็กขายช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งรวมของกินราคาถูก
ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในจังหวัดกระบี ครับ
ที่นี่ขายถูกเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องการให้คนทั่วไปได้เห็นว่า
ในจังหวัดกระบี่เองก็มีของกินที่ราคาถูกให้เลือกกิน
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเสียงคอรหาจากนักท่องเที่ยวนะ
เขาบอกว่าโอ้โหของกินที่กระบีเนี่ยราคาแพงใช่ไหม
แต่ตอนนี้ใครที่เดินทางมาเที่ยวกระบีก็สามารถหาซื้อของกิน
ในราคาถูกได้เหมือนกันไปได้ที่ซอยสองถนนปานุราช
ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมืองกระบี่รับรองคุณไปที่นี่
ไม่มีผิดหวังแน่นอนข้าวกล่องยี่สิบ
คือถ้าคุณไปเจอร้านที่มันแพงมันก็อาจจะมีอะนะ

ราคาจริงมันก็ไม่ได้แพงมันสมเหตุสมผล
อ่าก็เข้าใจเขานะในสถานการณ์เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
แต่ยังไงแล้วแต่คุณผู้ชมเราก็มาแนะนำราคาประหยัดให้คุณผู้ชมด้วยเหมือนกันนะคะ